ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะค่ะ
กลับมาเจอกันหลังเคารพทงชาติอย่างนี้นะฮะกับวันที่โควิด๑๔๐
ถูกต้องแล้วก็วันนี้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพด้วยกันนะคะ
ซึ่งนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยสำหรับวันนี้นะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ราย แล้วก็ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราย
หายป่วยแล้ว สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ราย อยู่ระหว่างการรักษาตัวเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย
ซึ่งในจำนวนนี้มีอาการหนักนะคะถึงสองร้อยยี่สิบสามรายเลย
แล้วก็มีต้องใส่ท่อช่วยหายใจตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบห้าราย
และสำหรับวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสี่รายด้วยกันค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดราย
ในขณะเดียวกันนายแพทย์โอภาสพุทธเจริญก็เป็นหัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิก
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยนะคะก็มีการโพสต์ข้อสังเกต
รวมไปถึงภาพเอ็กซาเรย์ปอดค่ะของผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์ใหม่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ซึ่งท่านระบุบอกว่าระลอกนี้เนี่ยเชื้อดุกว่าเดิม จากเคส สองร้อย กว่ารายของระลอกนี้ที่โรงพยาบาล
แต่เชื้อของระลอกนี้เนี่ยสิบวันแล้วเนี่ยยังเพาะเชื้อขึ้นอยู่เลยแสดงว่าเชื้ออยู่ในร่างกายได้นานขึ้น
รอบก่อนเนี่ยไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นที่สุขภาพแข็งแรงเกิดปอดอักเสบ
แต่สำหรับรอบนี้เนี่ยพบมากกว่ามากขึ้นกว่าเดิมด้วย
หลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์คนที่มีความเสี่ยงเกิดอาการรุนแรงจะเริ่มมีอาการให้เห็น
แต่รอบนี้เนี่ยเร็วกว่าเดิมไม่ถึงสัปดาห์ค่ะก็เริ่มมีอาการมากขึ้นการอักเสบก็เกิดเร็วขึ้นด้วย
การให้ยาต้านไวรัสกับยาสเตียรอยด์ต้องพร้อม การวินิจฉัยปอดอักเสบต้องทำได้เร็วสำหรับรอบนี้นะคะ
ปริมาณเชื้อในโพรงจมูกแล้วก็เสมหะมีมากกว่าเดิมเชื้อก็จะกระจายได้ง่ายขึ้นด้วย
เพราะว่าบางทีอะจามไอ เช็ดปุ๊บไปป้ายที่อื่นก็ไปกันเร็วขึ้นเลย
อย่างที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยมีใส่ท่อช่วยหายใจก็อยู่ต้องห้าสิบห้าแล้วอะแล้วก็ผู้ป่วยที่อาการหนักสองร้อยกว่า
วันนี้คนเสียชีวิตเพิ่งอายุสามสิบเองนะนั่นคือมาจากทองหล่อ
คือสามสิบสำหรับพวกเราก็พวกเราสี่สิบกว่าคุณไม่รู้ว่าเลขอะไรกันแล้ว
แต่สามสิบสำหรับพวกเราสำหรับยังเด็กอยู่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ถูกต้องไหมคะ

ก็เสียชีวิตเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณดูนะฮะ
แสดงว่าอย่างเมอย่างภาษาไทยเนี่ยไขมันน้อย
เขาพูดแล้วอย่างพวกเราเนี่ยแองจี้ฉันเธอ
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอย่างนี้พี่
ซึ่งปรากฏว่ามีประวัติไปสถานบันเทิงทองหล่อเนาะ
มีอาการของเขาสี่เมษายน

แล้วปรากฏว่าครั้งนี้ปอดอักเสบอย่างรุนแรงฮะ
พบเชื้อเก้าเมษาใช่ไหมสิบเก้าเมษาเสียชีวิตเลย
มีอาการวันที่สี่พบเชื้อเก้าก็คือห้าวัน

แป๊บเดียวเลยอะ รอบเนี้ย หลายหลาย คนน่ะแป๊บคือรวดเร็วมากแป๊บเดียว
แต่เขาจะต้องมีโรคของเขาที่ประจำตัว

เช่นถ้าเป็นคนสูงอายุส่วนใหญ่เราจะเห็นนะครึ่งหนึ่งเนี่ยมะเร็ง
ถ้าสมมุติเป็นมะเร็งแล้วแทรกซ้อนปุ๊บเนี่ยมีโอกาส

แต่ถ้าสมมุติอย่างนี้อายุสามสิบเขามีโรคอ้วน

โควิดตัวนี้มันจะเข้าได้ดีกับไขมัน

คือจากที่เราเห็นกันเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็น่าจะสอดคล้องกับข้อมูลในประเทศอังกฤษ

เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตได้แก่การป้องกันการแพร่ในชุมชนค่ะ
ด้วยมาตรการต่างรวมไปถึงการกระจายวัคซีน
คุณหมอก็ยังบอกอยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ
ในการที่จะลดความรุนแรงของโรคโควิดสิบเก้านี้นะคะ
ทางด้านคุณอนุทินชาญวิรากุลรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
กล่าวถึงกรณีที่มีผู้แทนจากบริษัทไฟเซอร์มาหารือ

ไฟเซอร์เนี่ยก็เป็นการหารือถึงเรื่องของการจัดหาวัคซีน
ว่าจะสามารถร่นเวลาการส่งให้เร็วกว่าที่เคยเจรจากันได้หรือไม่

ซึ่งภายในสัปดาห์นี้จะส่งเอกสารให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
พิจารณาโรงงานค่ะแล้วก็ไซส์การผลิตในไทย
แต่ว่าเราจะไปอนุมัติก่อนหน้านี้ไม่ได้เนื่องจากว่าผลิตยังไม่เสร็จ
แต่ตอนนี้เนี่ยผลิตกันออกมาแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่จะต้องทำให้มั่นใจว่า
ความปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐานและพร้อมส่ง
ซึ่งล็อตแรกนั้นก็จะออกมาคือมิถุนายน

ที่จะเกิดขึ้นถูกต้องก็คือมีโรงงาน

ซึ่งแน่นอนการฉีดวัคซีนโควิดช่วงแรก

อย่างที่เราชุดแรกที่จะต้องฉีดคือ
บุคลากรทางการแพทย์
หรือกลุ่มเสี่ยงสูงเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติงานเนี่ย
ล่าสุดครับนายแพทย์ธีรวัตรเหมะจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์
สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์

บอกว่ามันมีกรณีของการฉีดวัคซีน
แล้วเกิดอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
ซึ่งยังไม่พบว่ามีรายงานเรื่องดังกล่าว
อย่างเป็นทางการจากกระทรวงสาธารณสุขแต่อย่างใดเลยนะครับ
เขาบอกว่าโดยโพสต์ระบุว่าไงรู้ไหม
เกิดอำมพลึกขึ้นหกลาย
ขึ้นหกรายที่จังหวัดระยอง
แล้วแถมยังมีอีกหนึ่งรายที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา
ซึ่งคุณหมออภิวุฒินะฮะเกิดดอนแฝกเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญทางระบบประสาทให้ยาละลายริ่มเลือด
ซึ่งทางระบาดของโรงพยาบาลได้แจ้งกระทรวงสาธารณสุขไปแล้ว
ลักษณะดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นเฉพาะล็อตของวัคซีนหรือเปล่า อืม

ไม่น่าจะเกิดไม่น่าจะเป็นวัคซีนทั้งหมด
อันนี้อย่าไปตื่นตนกเพราะเดี๋ยวมีข่าวมาปุ๊บ

ซึ่งประกาศตามกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
วันนี้นายแพทย์ทวีโชธพิทยสุนนท์
ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโลกติดต่อแห่งชาติ
เนี่ยแล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อเนี่ย
เขาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะข่าวนี้มาเริ่มไปสู่กระจายวงกว้างว่า
เฮ้ยเราไปคนไทยเนี่ยจะฟังอะไรแค่แป๊บเดียวถูกต้องไหม

ฉีดปุ๊บแล้วเป็นอำมพลึกกลัวไหมล่ะ

ไม่ใช่ในทุกคนนะฮะขอความกรุณาเอาง่าย
ฉีดมันต้องฉีดในที่สุดแล้ววันนี้

เพราะรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะมีเงินแจกคนละเจ็ดพันบาท
บางคนบอกเอออย่าเพิ่งแจกไหมเอาไปซื้อวัคซีนกันก่อนไหม

แต่บางคนบอกเอามาเถอะไม่มีจะกินแล้ว

ฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดไหมประเทศของเราจะได้กลับมาให้เร็วที่สุด

แต่ปรากฏว่าวันนี้วัคซีนก็มีการพูดถึงว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นการอำพงอมพลึกกันจริงหรือเปล่า
นะครับนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติแล้วก็แพทย์ผู้ชำนาญการด้านโรคติดต่อเนี่ยกล่าวถึงกรณีดังกล่าวครับว่า
คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้จะมีคำตอบที่ชัดเจน
อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลก่อนสรุปแล้วก็แถลงต่อประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
นะครับอันนี้คือเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
เพราะว่าเวลาเขาปล่อยเขาอยากจะปล่อยทั้งระดับเป็นล็อตใหญ่แล้วตอนนี้วัคซีนมันขาดแคลนทั่วโลกอินเดียซึ่งเขาบอกอินเดียเนี่ยเป็น
วัคซีนที่ดีสุดแต่อินเดียก็ยังไม่พอเลยเพราะคนติดสองสามแสนต่อคน
จำนวนประชากรของอินเดียนั้นเขาอยู่แบบติดอันดับโลก แล้วก็แออัดนะ
ซึ่งวันนี้หลายคนก็ถามนายกนะฮะก็หลายคนวันนี้นายกเขาวันนี้วันอังคาร
ก็เป็นวันที่นายกเขาจะออกมาการประชุมหลังจากประชุมคอลโมเนี่ย
ก็พูดถึงกระแสโซเชียลโจมตีรัฐบาล
รัฐบาลกรณีที่อยากให้เอกชนเนี่ย

นายกเขาก็ตอบอย่างนี้นะฮะเขาตอบว่า

ไม่ใช่ว่าตนไม่ได้ทำที่ผ่านมาทำมาตลอด
มอบให้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาดำเนินการ
แต่ตนต้องการให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นนายกจึงต้องได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกคณะหนึ่งนะครับ
ที่มีนายแพทย์ปียสกลสกลสัตยาธรที่ปรึกษาสอบคอเป็นประธาน
นั้นได้หารือสมาคมโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ย
มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนพอสมควร
ว่าเราจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปยังไงนะฮะ
ให้ได้วัคซีนทางเลือกเข้ามาในประเทศไทย
อันนี้คนก็พูดอย่างนี้นะครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคือเขาบอกบริษัทของเอกชนเนี่ย
มันก็จะมีเวลาที่จะนำนำออกมาด้วย

เขาบอกว่าเขาก็ต้องขออนุญาตรัฐบาลเขาเช่นกัน

เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเป็นความยากง่ายของเรา
กราบเรียนว่าที่เราได้รับวัคซีนมาในช่วงแรก
เราจัดซื้อสั่งมาในฐานะที่เราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ดี
ในระยะที่หนึ่งคือตอนแรกเราต้องยอมรับประเทศไทยเราทำได้ดี
เราก็จัดหาวัคซีนมาตามความจำเป็น
เราไม่อยากให้ประชาชนมีความเสี่ยงในกรณีที่
วัคซีนเหล่านั้นยังไม่ได้รับการพิสูจน์ทราบนะ
ซึ่งนายกเขาก็พูดอย่างนี้วันที่พิสูจน์แล้ว
ก็จะเปิดโอกาสช่องทางให้หลายยี่ห้อเนี่ยได้นำมาเสนอ
นะฮะแล้วก็ใครที่ต้องการจะขายวัคซีนให้กับเราเราก็ต้องหาช่องทางว่าจะไปซื้อเขาได้ยังไงเหมือนกันอันนี้นายกบอกวันนี้เนื่องจากเป็นวันที่ติดต่อระหว่างรัฐต่อรัฐในการใช้วัคซีนในสถานการณ์ฉุกเฉินเวลานี้เพราะฉะนั้นต้องไปดูภาคเอกชนเขากับภาครัฐของเราด้วยว่าเราจะรับวัคซีนกันยังไงจะมีการซื้อ
ปูข่าวนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะผมไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยคิดแต่เพียงว่าจะทำยังไงให้ปลอดภัยนายกบอกเลยจะทำยังไงก็ได้ให้คนไทยปลอดภัย
จะทำยังไงจัดหาได้ในส่วนของการดำเนินการก็ต้องไปดูกันอีกทั่วไป
นะฮะก็ว่ากันไป อันนี้เรื่อง วัคซีน มัน ก็มีแบบในกรณีถ้าเกิดมีหลายๆแบบวัคซีนหลายๆเครือข่ายเข้ามา
บางทีมันก็อาจจะควบคุมปริมาณคือการฉีดได้แต่มันมีตัวแปลอย่างอื่น
อย่างเช่นสมมุติว่าอย่างนะวันนี้เขาก็ต้องดูปริมาณของแบบเกิดฉีดไปแล้วมีอัตราเสี่ยงการเป็นอะไรหรือเปล่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นเกิด ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในค่ายที่แบบเออเราเลือกมาได้แต่ปริมาณเพียงพอกับคนไทยมันอาจจะดีกว่าที่ มันกระจายหลายๆอันหรือเปล่าอันนี้ในอีกแง่มุมนึงนะคุณผู้ชมนะเราก็แบบแชร์ประสบการณ์ลองเล่ากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างตัวรถเมย์มีโอกาสได้คุยกับพยาบาลที่เขาฉีด วัคซีน นะคะอย่างถ้าสมมติปกติเป็นแอสตราเซเนกาเนี่ยในหลอดนึงที่เราเหแล้วก็ราคาอีก อืม อืมอืม็นตามภาพเมื่อ
คุณผู้ชมคะหนึ่งหลอดนั้นเนี่ยเขาจะดึงออกมาฉีดได้ทั้งหมดสิบสองคน อืม แต่ ว่าสำหรับซีโนแวคหนึ่งหลอดที่เป็นโดสกลมๆที่เป็นหลอดยากลมๆนั่นนะคะจะดูดมาหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเป็นซีโนแวคเนี่ยดูดมา syringe หนึ่งปุ๊บได้คนเดียว แต่ถ้าเป็นแอสตราเซเนกาปกติเนี่ยขวดนึงเนี่ยจะดูดฉีดได้ทั้งหมดสิบสองคอ๋อเหรอ อ๋อ เขา ค่ะ อืม อ๋อ น ดังนั้นสมมุติว่าเวลาเขานัดคนที่จะมาฉีดแอสตราเซเนกาเขาต้องมาพร้อมกันเพราะว่ามันจะต้องมีอุณหภูมิที่เขาอยู่ในห้องแช่แข็ง อืม
ว่าว่าถุงมือเนี่ยนะคะอัตราการแบบผลิตเนี่ยโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่

เพราะว่าอย่างที่แองจี้ถาม

วัคซีนที่เราฉีดกันอยู่เนี่ย

ถ้าเราจะพูดกันจริงจะเริ่มทยอยส่งตั้งแต่เดือนมิถุนายน
มิถุนายนเนี่ยก็จะประมาณสี่ถึงหกล้านโดส

อดทนพฤษภานี่เมษาแล้วใกล้แล้ว
เมษายี่สิบกว่าแล้วพฤษภาเดี๋ยวมิถุนาเนี่ยประมาณปลายเดือนมิถุนายนเนี่ย

แล้วก็เพิ่มจำนวนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ตั้งว่าไอ้วัคซีนที่เราจะผลิตที่บ้านเราเนี่ย
จนถึงสิ้นปีนะน้องตั้งแต่มิถุนากรกฎาเป็นต้นไปเนี่ย
จนถึงสิ้นปีเนี่ยจะได้ครบทั้งหมดหกสิบเอ็ดล้านโดส
อืมก็เกือบครอบคลุม หกสิบเอ็ดล้านโดสก็คือถ้าสมมุติจะรับจริงๆก็คือ

ก็เท่ากับเราได้ครึ่งประเทศเราได้ครึ่งประเทศแล้วครึ่งเองเหรออันนั้น
สำหรับโดสที่มาแต่มันมีก่อนหน้านี้ที่เราฉีด
เอาครึ่งประเทศเนี่ยเปิดประเทศได้แล้ว
ถ้าครึ่งประเทศเนี่ยคือเปิดไม่ต้องใส่แมสแล้ว
ถ้าครึ่งประเทศฉีดครึ่งประเทศไม่ต้องไปไม่ต้องใส่แมสอีกแล้วถ้าสมมติเราฉีดได้ครึ่งประเทศนะ
แล้วไอ้สิ่งที่เราต้องซื้อมาจากเมืองนอกเมืองนาอีกล่ะ
เขาขอให้เราช่วยกันคนละร้อยเท่าไหร่คนละพันหรือ
ห้าร้อยนั่นน่ะถ้าไอ้นั่นสำเร็จอีกอะ
เพราะฉะนั้นคนไทยเราก็จะมีวัคซีนของเราแล้ว

สต้าเซเนก้าเนี่ยเราไปซื้อของเขาที่เขาคิดค้นกันมาเสร็จหมดแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เหลือจะฉีดให้พวกเราแล้วนะฮะ
เขาเปิดประเทศแบบว่าสองประเทศไปเที่ยวด้วยกัน

ก็คือเริ่มวันที่สิบเก้าวันแรกมา
แต่แค่ไปสองสองประเทศก่อนนะคะจับมือคู่กัน
ว่ายังอยู่บนความหวังนะ
ยังมีหวังที่อาจจะแบบว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
แต่วันแรกเปิดมาปั๊บคือมีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในอยู่ใน
เกี่ยวกับแบบสถานกักกันในโรงพยาบาลใน
ในโรงแรมที่เขากักกันตัวนั้นนะคะติด
แต่ว่าก็จะไม่ได้มาจากแบบว่านักท่องเที่ยวที่กระจายตัวออกไป

โอ้นคร เป็นไงบ้างคุณแม่ในบ้าน

หนูยังช็อกอยู่อันนี้พูดตรง

เบา หวานค่ วามดัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช ใช่

เพชรจ้าไม่เป็นไรเลย
แต่นครเนี่ยเมื่อเข้ารักษาตัว
ล่าสุดน้องไอซ์นะครับลูกของนครเนี่ย
ได้ออกมาอัปเดตอาการคุณพ่อผ่านอินสตาแกรม ระบุ สิบเจ็ด เมษายน
เนื่องจากปอดเป็นฝ้าหนาสิบแปดเมษา คุณพ่อมีเหนื่อยแต่ไม่มาก
คุณหมอให้นอนคว่ำฮะทำไมถึงต้องนอนคว่ำ
นอนคว่ำเนี่ยเพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยได้เข้าไปให้ไวมากขึ้นเวลาเรานอนคว่ำเนี่ยถูกต้องไหม
ช่วงสามทุ่มสอบถามทางโรงพยาบาลว่าพ่อเป็นยังไง
เพราะว่าการเป็นโควิดเนี่ยลูกไม่ได้สามารถไปอยู่ใกล้พ่อ
ได้แต่โทรเช็คแม้กระทั่งไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตรงวอร์ดนั้นยังไม่ได้เลยถูกต้องไหมครับ
ก็โทรเช็คไปว่าคุณพ่ออาการเป็นยังไงบ้างมีอะไรต้องกังวล
โรงพยาบาลแจ้งว่าอาการยังคงเดิมค่ะไม่มีเหนื่อยหอบอะไร
ตอนนี้ก็ให้ออนออกซิเจนให้ระดับสูงไว้อยู่นะครับอะไรไม่มีอะไรน่ากังวล
เมษายน โทรมาอัปเดตทางโรงพยาบาลแจ้งว่าเหมือนออกซิเจนค่อนข้างต่ำแล้ว
คุณหมอคิดว่าริ่มเลือดน่าจะไปอุดหลอดเลือดตรงที่ไปเลี้ยงปอด
เริ่มเริ่มโคม่าขึ้นถ้าฟังแล้วเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันไปอุดหลอดเลือดตรงที่ไปเลี้ยงปอดอะไรเกิดขึ้นออกซิเจนก็จะต่ำลง
แจ้งว่าไม่มีภาวะไม่มีริ่มไปอุดกั้นในปอดแต่ยังมีปอดอักเสบอยู่
จากนี้ก็ยังได้แจ้งต่อว่าคุณแม่ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
หลังเข้าการตรวจเป็นครั้งที่สอง เขาก็อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กลายเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ อืมแม่ด้วย
จะไปเยี่ยมพ่อแม่ก็ไม่ได้นึกออกไหมครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยถึงการดำเนินคดีกับสถานบริการ
ที่เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคโควิดนะฮะว่า
การดำเนินคดีกับสถานบันเทิงพื้นที่นครบานทั้งสามแห่งตอนนี้
ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการตามกฎหมาย
กรณีของคริสตันคลับนะครับเอ็ม
ให้เปิดบริการไปร้านอาหารและจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้
จึงต้องตรวจสอบอย่างละเอียดจากเอกสารอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าอีกสามสิบวันอีกเดือนหนึ่งเราน่าจะรู้ นะครับ
ส่วนก็จากการเปิดเผยข้อมูลของจากสสคนนึงนะครับ
เจ้าของสถานที่บริการได้ยื่นขออนุญาตเปิดเป็นสถานบันเทิงเนี่ย
ไว้กับกองบัญชาการตำรวจนครบานนั้นยืนยันว่าบชนไม่ได้อนุญาตให้เปิดเป็นสถานบันเทิง
เนื่องจากไม่สามารถเดินสามารถดำเนินการได้เพราะไม่ได้อยู่ในพื้นที่โซนนิ่ง
เรายังเคยมีจำได้ไหมฮะว่าเขามีการจัดพื้นที่โซนนี้เราอาจจะลืมไปแล้ว
ว่าที่จริงแล้วเขามีการจัดพื้นที่โซนนิ่งว่าเฮ้ยไก่วัดไก่ใกล้โรงเรียนใกล้พื้นที่ไม่ให้เปิดผับเปิดบาร์

เขาก็จะบอกว่าในซอยสิบสามเลยทองหล่อสิบสามใกล้กันเลย
เขาบอกว่าเนี่ยมันอยู่โซนนิ่งเขาถึงออกใบอนุญาตให้ไม่ได้

สามเพชรบุรีตัดใหม่ได้ครับ

แล้วก็ดาราถามว่าอ้าวแล้วดาราที่ไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีความผิดไหมเอาจริงไม่ได้มีความผิด

ใช่วันนี้มันมีมันมีออกมาว่าเขาจะมีการเชิญตัวคุณสแตมไป
แบบว่าสอบปากคำนิดนึงก็คือเหมือนในฐานะพยาน
บางคนอ่านอาจจะแบบตกใจนิดนึง
ทำไมถึงแบบเอาคุณสแตมไปคุณสแตมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เขาจะคือเขาให้ไปในลักษณะของให้ปากคำ
ก็คือเป็นพยานในกรณีนี้นะคะ

ที่วันนี้รู้สึกจะมีใครครับพรุ่งนี้เวย์ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
วันนี้คุณสแตมออกแล้วใช่ไหมฮะวันนี้ก็ค่อยทยอยทยอยกันออกแล้วเนาะ
ก็แข็งแรงกันมาเป็นลำดับนะห่วงแต่ผู้ใหญ่เนอะอาต้อยนครอย่างเงี้ยนะคะ
มามาอีกข่าวหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีนิดหน่อยนะ
ก็ถือว่าดีเนอะเพราะเป็นรายได้มีรายได้เข้า
เขาบอกว่าเป็นนุ่มนครพนมนะคะเขาบอกเปิดรับซื้อจิ้งจกตันละสามแสน
รถเมย์เห็นอันนี้แล้วจักรจีอยู่เบา จักรจีไหม เอาไปทำยาไงรถ
เมย์ไม่เคยเห็นใช่ไหมเวลาไปเมืองจีนเขาจะมีเต็มเลย
ใช่ค่ะ ตุ๊กแกนี่ยิ่งแพงนะน้องถ้าเป็นตุ๊กแกยิ่งตัวใหญ่เนี่ยตัวละเป็นล้าน
เคยไปถ่ายรายการที่มหาสารคามอะค่ะอันนั้นเป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงตุ๊กแก่
แล้วก็จับตุ๊กแก่ขายอย่างนี้แต่จิ้งจกนี่ก็คือแบบโอ้ไม่ไหวเหมือนกัน
นี่แหละแต่คนนี้เขาทำเป็นกรอบเป็นกรรมนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเขารับซื้อเลยค่ะ
จิ้งจกขี้เกียมใจกิ้มนะ เขาบอกเลยเนี่ย พวกนี้ทั้งสิ้นเนี่ยนะคะโอ้ ยดูดิ
รับซื้อนะคะกรัมละ สามสิบ บาท กิโลกรัมละ สามร้อย บาท หรือตันละ สามแสน บาท
อย่างที่บอกไปแล้วนะคะเพื่อนำไปตากแดดอบแห้งขายค่ะ
ส่งไปที่ประเทศจีนคือปกติเนี่ยคุณรุ่งที่วาเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวนครพนมนะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยไปขายแรงงานอยู่ที่ไต้หวันค่ะ
แล้วก็เกาหลีนะไปสองประเทศนี้ตอนแล้วเสร็จแล้วก็กลับมาอยู่ที่ต่างจังหวัดที่บ้านเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเพื่อนชาวจีนแนะนำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ
ส่งออกผักคูณนะ เออนะก็ไปกว้านซื้อจากชาวบ้านมาบรรจุกระสอบขายนะ อี
ราคากิโลกรัมละสิบบาทก็มีรายได้เดือนละหลายหมื่นบาทนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะมีจุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือเพื่อนชาวอินโดนีเซียค่ะ
มาแนะนำว่านี่เธอไปทำแบบอบแห้งนะแล้วส่งจีนสิได้ราคาด้วย
แล้วก็ไม่ใช่แค่แนะนำนะคะส่งเครื่องอบแห้งมาให้ด้วยนะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าตันละประมาณสามแสนบาทแต่เขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเอาสดมาให้คือราคานี้นะแต่ถ้าเกิดอบแห้งมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะซื้อกิโลกรัมละเจ็ดร้อยบาทหรือตันละเจ็ดแสนบาทเลยทีเดียว
แต่กว่าจะได้ตันนึงนะพี่ลองนึกนะจิ้งจกก็คืออบแห้งแล้วด้วยอะกว่าจะได้ตันนึง หนักนะต้อง นะเขาบอกว่าระบุเลยนะคะว่าสอนวิ
จับด้วยนะคือบางคนจับไม่เป็นไง ก็แม่เป็นด้วยมีป้ายยาสลบ มีอะไรอย่างนี้ด้วยไม่ใช่ ใช่ มีป้ายยาสลบนะ
แล้วก็เอาไฟเนี่ยส่องตามหาตามทุ่งนาก็มีนะคะ
หรือว่าเอาเทปกาวสองหน้าแปะแปะแปะแปะแปะตามทางเดินของเขาก็มีนะคะ
หรือไม่ก็เอาน้ำเนี่ยผสมกับผงซักฟอกนะ

แต่มีข้อแม้ว่าห้ามใช้กาวดักหนู
เพราะว่าเพราะหนึ่งจิ้งจกเขารู้เขามองเห็นเขาไม่เข้าไป
เสีย ช่วยมาเอาที่บ้านไปเลยได้ไหม

มีแต่คนเอาจับจิ้งจกไปขายอยู่อะไรอย่างนี้

เอ้าเดี๋ยวพักเบรกกันแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะ
จี้สอบปมพี่สรยุทธ์หวนคืนจอ

จริงตั้งแต่พศไทยรักษาชาติรู้สึกจะเป็นอนาคตใหม่กับเขาป่ะ

ไม่รู้อะเนี่ยนึกออกป่ะเขาจะร้องเรียนเรื่องนู้นเรื่องนี้ตลอดเวลา
วันนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาซึ่งตำแหน่งของเขาคือ
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย
เขาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าเขาเตรียมตัวฮะ
ร้องเรียนกศธชเพราะคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
เขาออกมาเปิดตัวแล้วว่าเขาจะกลับมานั่งแต่ตำแหน่ง
ผู้ประกาศข่าวของรายการเรื่องเล่าเช้านี้เป็นช่วงเช้า
แล้วก็จะให้กศธชเนี่ยดำเนินการตรวจสอบแล้วก็วินิจฉัยว่าการกลับมาเป็นพิธีกรเล่าข่าวหน้าจอโทรทัศน์ของสรยุทธสุทัศนจินดาเนี่ย
ผู้ที่เคยเป็นโทษนะฮะในคดีอาญาสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ
ล่าสุดคุณชูวิทย์ก็ออกมาเลย คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าวระบุว่า
ศรีสุวรรณบุกร้องกศธชค้านสรยุทธ์คืนจอเล่าข่าว ประเทศไทยจำต้องอยู่แบบเงียบๆเจียมเนื้อเจียมตัว
นักร้องเมืองไทยมันเยอะร้องไปได้ทุกเรื่องแสงตัวเองไม่มีต้องอาศัยแสงคนอื่น
สมัยนี้เรียกว่าพวกหิวแสง อยากเรียกกระแสสรยุทธ์ออกข่าวกลับมาเป็นกรรมกรข่าวเหมือนเดิม
ไม่ทราบว่าไปทำให้ใครเดือดร้อนเขาว่าอย่างนั้นในเมื่อสารพิพากษาว่าผิดให้จำคุก
ไม่ได้ตัดสินห้ามเขาประกอบอาชีพตลอดชีวิตนี่ฮะ เอออันนี้พูดถูก ถูกต้องไหมเขาก็ไปเข้าคุกมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เขาก็แบบว่าเขาไม่ได้บอกว่าอ้าวถ้าคุณคุณเข้าคุกปุ๊บแล้วคุณออกมาปุ๊บ
ห้ามทำมาหากินแล้วนะ อ้าวถ้างั้นในคุกเขาจะมีเรียนวิชาชีพกันทำไม อันนี้เราพูดกันตรงๆ อืม ใช่คุณจะ คุณจะแบ่ง
ชนชั้นแบ่งมันก็ไม่ได้ก็ต้องเหมือนกันทุกคนอยู่ อันนี้ก็พูดน่าสนใจ ศาลพิพากษาว่าผิดให้จำคุก
ไม่ได้ตัดสินห้ามเขาประกอบอาชีพตลอดชีวิตอันนี้คือถูกอาชีพสื่อไม่ได้กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน
ถ้าคนดูเขาเห็นว่าไม่เหมาะสมเขาก็ไม่ดูแค่กดรีโมทเปลี่ยนช่องถูกต้องไหมฮะ
นี้กศธชองค์กรกลางกำกับสื่อคงไม่เส้นตื้นสะดุ้งกับนักร้องเรื่อยเปื่อย
วิจารณญาณต้องมีการไปทำในสิ่งที่เป็นอาชีพสุจริตที่เคยทำมาทั้งชีวิต
มันไปหนักใครไม่ทราบ ทำให้นึกถึงสุนทรภู่ที่ว่าไว้ว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย
ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินเนี่ย
วันนี้คุณชูวิทย์พูดดี ก็ขู่ของเขาอะ
ใช่ไหม เขาก็พูดถูกว่าตัดสินไปแล้วแต่ก็เขาไม่ได้บอกว่าอ้าวออกจากคุกมาห้ามทำมาหากินนะ อืมนะคะ
เขาก็เข้าคุกไปเหมือนคนปกติที่ต้องเข้าคุก

แบ่งขายทุเรียนราคาถูกอืมมีห้าบาทคุณกินทุเรียนได้นะคะ

รอเลยใช่ไหมคะรอเลยเนอะไม่อยากซื้อทั้งลูกอะไรอย่างนี้
กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างมากบนโลกออนไลน์ค่ะ
ก็มีการประกาศขายทุเรียนแบบแบ่งขายในราคาถูก
ชนิดที่ว่ามีเงินแค่ห้าบาทเนี่ยคุณสามารถที่จะซื้อทุเรียนกลับไปกินได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังพบว่าทุเรียนที่ร้านมีขายตั้งแต่ราคาห้าบาทไปจนถึงหลักร้อยบาทค่ะ
ซึ่งพ่อค้าระบุบอกว่าการขายของเขาขายในราคาตามสถานการณ์บ้านเมือง

ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวเป็นที่ฮือฮามากนะคะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมไอเดียต่างแล้วก็ความใจดีของพ่อค้าด้วย
เรียกว่าสอบถามพิกัดร้านตั้งอยู่ที่ไหนจะไปอุดหนุนอยู่

พวงมณีจันทบุรีนี่

ใกล้ๆนี่เอง ใกล้ๆนี่เอง

จริงเมื่อก่อน ตอนมีโอกาสได้ไปถ่ายตลาดสดตามแบบว่าต่างจังหวัดอะค่ะ ก็มีนะ

อยู่ อ้าวอีกข่าวหนึ่งนะคะปริศนาค่ะ โจรเนี่ยเขาไปขโมยตู้บริจาคที่วัดแต่ปรากฏว่าพอไปยกยกไม่ขึ้น ยกตู้ไงหนูนี่น่ะเนี่ยยก ยกไม่ขึ้นนะคะ นี่ไงยก ไม่ขึ้นอะอืม หืม อ้าวไปยกอะไรล่ะ เฮ้ย ทำไมยกไม่ขึ้นเขาล็อกไว้ใช่ไหม
ฟังให้ดีนะคะคลิปนี้นะคะก็ถูกแชร์กันไปเต็มไปหมดเลยนะ
เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดไงคุณโจรถ้าไม่ทราบว่ามีกล้องวงจรปิดเนาะ
ก็ทั้งเนี่ยปิดตัวเองมามิดชิดและใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวใส่ทุกอย่างหมดนะคะ
แต่ยกไม่ขึ้นนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
เคยมีหนี้สินเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ด้วยความศรัทธาเนี่ย
ก็มาขอพ่อปู่ศรีสุโธนะคะแล้วก็แม่ย่าปฐุมมานะ
แล้วก็พญานาคาราชที่นี่ค่ะที่วังนาคินนะ
อำเภอคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
ก็อธิษฐานจิตแหละค่ะว่าถ้าตัวเองชำระหนี้หมดเนี่ยนะคะ
ก็จะมาสร้างสาลาให้พ่อปู่แล้วก็แม่ย่า

ปรากฏว่าเมื่ออธิษฐานแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ทำได้อย่างนั้นจริงค่ะมีเงินมาใช้หนี้

พอมีเงินเหลือก็สร้างตามที่ตัวเองได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้นะคะ
แล้วก็ตู้บริจาคเนี่ยตัวเองก็ ยึดไว้

เหล็กยึดไว้ อ๋อไม่ใช่ปฏิหาร เอาเหล็ก
ใช่เอาเหล็กยึดไว้กับพื้นเอาไว้นะคะ
แล้วก็ตัวเองก็ติดตั้งกล้องวงจรปิด
คือทำให้ครบอะครบวงจรเลย

งัดใหญ่เลยงัดอยู่ต้องนานนะเมื่อกี้
ใช่ค่ะปิดทุกอย่างตัวเองไม่ให้ใครเห็นนะ
แต่ว่าเอาไปไม่ได้เนี่ยนะคะ

ไปพูดปฏิหารพญานาคกันใหญ่เลยเธอ ใช่ค่ะตอนแรกนึกว่าเป็นปฏิหารย์ นี่ยึดอย่างนี้เลย จริงๆน่าจะยึดไว้ทุกวัดเหมือนกันนะ ไม่พญานาคนั่นเหล็กเลย เหล็กเลย
วันนี้คนไม่กลัวบาป จริง คนไม่มี อู้หายทุกวัดเธอ เออจริง อืม ขโมยตู้บริจาคกันอะ นะต้องยึดอย่างเงี้ย ยึดล่างไว้อย่างเงี้ย แต่คนไม่กลัวบาป แต่ถ้ามันเป็นคลิปนะคนก็ตื่นเต้นอุ้ยตายแล้วปฏิหารปฏิหารไป แต่งัดใหญ่เลยเมื่อกี้
นาคพญานาคไหมล่ะน่ะ เหล็ก พญาเหล็ก อะ เรื่องของ
น้องดิวกันบ้างนะคะช่วงหน้าก็คือน้องดิว
ส่งทนายแจ้งความเอาผิดคุณเบลละ

ก่อนหน้านี้เขาเงียบแต่เขาไม่ออกมาตอบโต้อะไร

มาแล้วค่ะ
กลายเป็นประเด็นร้อนมาสักพักใหญ่นะเอง

เอาแมสมาปิดปากใส่เฟสจงเฟสชิลเราไม่ค่อยพูดค่อยจา

ขอบคุณที่มีแมสนะคะไม่โกนหนวด

กลายเป็นประเด็นร้อนมาสักพักใหญ่แล้ว
เบลบุษยาอย่างที่บอกว่า
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเบลก็คือเป็นลูกสาวของคุณบัญญิน
อย่างที่เราเคยรู้ได้ได้อ่านข่าวเล่าข่าวไปเนี่ย

โดยอ้างว่าถูกด่าลามถึงพ่อ

เหยียดเพศธอมอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่ออย่างรุนแรง
ก่อนที่เจ้าตัวจะโพสต์ขอยุติเรื่องดังกล่าวฮะ

เขามอบอำนาจให้ทนายของเขาทนายสาคอนสิริชัยเนี่ย
เข้าแจ้งความต่อกรมบังคับการกองปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ
เพื่อดำเนินคดีกับเบลบุษยา

ที่โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นในสื่อออนไลน์
อันเป็นการหมินประมาทโดยการโฆษณา
เป็นต้นเหตุได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงฮะ
ซึ่งมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ประมวล
กฎหมายอาญาเบื้องต้นในพนักงานสอบสวนได้รับ
เรื่องไว้แล้วนะครับแล้วก็เพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวน
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเนาะ

ตอนแรกก็เห็นน้องดิวเงียบไปนะ
ดูกันต่อไปนะคะแต่ถ้าเลิกลากันได้ก็ดี

ก็ดีจะได้ไม่ต้องเป็นคดีความกันไงนะ
แต่คนมีคนตามดูอยู่แล้วล่ะค่ะว่าจะจบยังไง

แม่แก้วแม่แก้วเป็นแม่ใครคะพวกเรา

ณเดชน์สิคะนี่นะคะ
ก็เป็นพระเอกขวัญใจของเราหลายคนนะคะ
คือคุณณเดชน์คุกิมิยะนะคะ
แล้วก็ใช้ชีวิตติดดินมากล่าสุดค่ะ

กำลังนั่งจัดดอกกล้วยไม้อยู่บนโต๊ะ นะ อื ม
น่ารักเชียวไหนไหนนี่ไง

เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะหลังจากที่คลิปนี้นะคะ

แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย

ณเดชน์เป็นผู้ชายที่โรแมนติกมากๆนะคะ
แถมยังอ่อนโยนสุดด้วย
แม่แก้วก็ชอบจัดสวนจัดอะไรวันหนึ่งนาง

สวนเนอะ โอ้นี่เช็ดใบเช็ดหน้า
เขาก็ดูจริงจังเลยเนาะ
รักดีช่วงนี้ก็มีเวลาได้อยู่บ้าน
ทำนู่นทำนี่ กองถ่ายเขาหยุดกันหมดเลยเนอะ

แต่คนที่แบบดาราที่กักตัวตอนนี้

โอ้โหกักกันไปเยอะมาก
ใช่น่าจะครึ่งวงการแล้วอะ
นี่ของเราก็ทีแรกว่าจะถ่าย

เดี๋ยวไปว่ากันเดือนหน้าเหมือนกันเพราะว่า
ไปออกกองทีมไม่ใช่คนสองคนเนาะ
มีช่างไฟช่างกล้องมาพร็อพ

ปกติออกกองน่าจะเกินห้าสิบคนเนาะ เกินนะคะ
ออกทีนึงเกินดังนั้นตอนนี้
ห่างกันสักพัก แป๊บนึงอะสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้อาจจะต้องช่วยกันนิดนึง
ก็มีบางคนกลับบ้านแล้วไม่มาก็มีทำไมอะ
คือไม่อยากใช้ชีวิตที่กรุงเทพแล้ว เขาไม่ไหวก็มีเนอะบางคนค่าใช้จ่าย
น้องบางท่านนะช่างไฟช่างฉากยกอะไรอย่างนี้
บางคนเขาก็ผมไม่กลับมาแล้วผมอยู่บ้านดีกว่าเหมือนเขาไม่คุ้มอะค่ะ

ก็วันนี้เอาตัวคุณแม่ผู้กำกับก็ติดหลายคน

พอภูมิกับไม่อยู่นักแสดงติดก็
ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องพักแป๊บนึงอย่างนี้

ฮะอันนี้ไม่เห็นรู้

แล้วก็แบบว่าคนก็แห่ไปทายกันไง
เขาก็บอกไม่รับผิดชอบนะถ้าเกิดโดนฟงโดนฟ้อง
โอ้ตอนนี้พูดชื่อใครออกไปไม่ได้นะ
มันก็มีไม่กี่คนแม่พระเอกติดโควิดมีกี่คนนะนับเอาสิ

ไม่หมายว่าก็พระเอกติดโควิดมันมีไม่กี่คนนะคุณแม่
ต้องมีพระเอกติดโควิดใครอะ

อยากให้คุณผู้ชมเห็นตาแองจี้กรอกกับ
จี้เหมือนอยากบอกแต่พูดไม่ได้
คุณหนูก็ไม่กล้าเดาสุ่มสี่สุ่มห้านึกออกไหมคุณแม่ตรงนี้

ดัจจริตแองจี้แอปแอปกูรำคาญ
จะให้มันตีปากเดี๋ยวกูจะให้พระเอกเขาจะมาตีปาก

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มด

พูดชื่อทุกครั้งคือคุณแม่เลยนะเนี่ย คุณแม่ คุณเฉลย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

ต้องโดนกดพื้นโดนกระทืบซ้ำ

ปรากฏคนก็บอกนั่นแหละคือพอสลัน

ผมไม่เคยร้ายใส่ใครก่อน
ถ้าวันหนึ่งผมต้องร้ายขอให้รู้ไว้ว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่ม
บาดแผลที่คุณทำกับผมเส้นเอ็นนิ้วขาดสองเส้น
ยังใช้การได้เหมือนเดิมไม่ได้ทำร่างกายสะใจไม่พออีกเหรอ
ยังไปปั่นหัวคนอื่นให้มาเกลียดผมอีกเหรอจะทำร้ายจิตใจกันไปถึงไหน
ถ้าหยุดได้ก็ขอให้หยุดนะครับไม่อยากพากันไปไกลมากกว่านี้
เจ็บกันมาเพราะมากพอแล้วนะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง

ค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ใช่ใช่
ไหนคะ นี่ค่ะ ดูแลตัวเองนิดนึง นะช่วงตอนนี้เราต้องดูแลตัวเองกันหนัก
เปิดหัวยาวไปกลายเป็นประเด็นนะครับเมื่อพอสลันเนี่ยก็ไปแจ้งความดำเนินคดี มันจะปิดแล้ว
หลังถูกโยงไปถึงประเด็นที่เกรสชริตาก็คือแฟนเก่าเขาจำได้ไหม
ที่พี่น้องบอกว่าตอนนั้นเกสพี่เขาก็เป็นดาราพี่ชื่ออะไรนะยายแองจี้

ไอ้กิฟต์บอกว่าไอ้เกสถ้าสมมุติยังคบกับพ่อต่อตัดพี่ตัดน้องก็ตัดน้องพี่ตัดน้องทะเลาะกันพี่น้อง
ปรากฏเกรสเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความฝากถึงนักแสดงชายท่านหนึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ล่าสุดฮะพอร์ตก็เผยหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นบันทึกรับแจ้งของสถานีตำรวจ
ลงไว้เมื่อวันที่สิบมีนาคมพร้อมรู้ว่าหนึ่งปีที่ผ่านไป ผมปล่อย ผ่านทุกอย่าง
ไม่เคยพาดพิงใครให้เสียหายแต่สำหรับบางคนไม่ยอมจบตัวเองไม่กล้าออกหน้า
ปั่นคนอื่นออกมาให้โดนคดีแทน ผมบอกเลยคุณไม่รอดจบในศาลแล้วกัน
คนอื่นต้องเดือดร้อนเพราะคุณภาพและเสียงครบ
สุดที่เขาลงไอจีคือถามจริงก็คือหนักไหมก็คือหนักพอสมควรคือ
เขาทำอะไรกัน ฝ่ายผู้หญิงเขาก็พูดว่าเขาโดนทำร้ายถึงขนาดแบบ
สมองโดนแบบว่าเอาหัวเตะโดนกระทืบซ้ำ
โดนเอาหัวไปทุบกับที่เขียบุหรี่อะไรอย่างนี้คุณต้องไปอ่านดู

เนี่ยเขาบอกถึงขั้นเส้น ก็ทะเลาะกันแหละเนาะคงอืม

คุณแม่คุณแม่เงียบไปล่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันตีกันขนาดนั้น อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ ฉันก็ไม่รู้คือเขาบอกว่า
ผู้หญิงถึงขนาดแบบว่าเหมือนในละครอะ
แบบว่าเอาหัวกระแทกพื้นแล้วก็เอาที่เขียบุหรี่ตี
นั้นหรือเปล่า เออ แต่ผู้หญิงถ้าไม่ใช่เรื่องจริงมันจะออกมาพูดทำไม ไปว่ากันในศาล ไปว่ากันในศาล

มันค่อนข้างจะแบบว่าเป็นฮิตซีรีส์เหมือนกันตอนนี้
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังเคารพทงชาติ
วันนี้ไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ